ติดตามได้จากคุณชนะเดชพิรัตนมงคลครับ

คุณผู้ชมครับโอ้โหกำลังเข้มข้นเลยทีเดียวนะครับ
สำหรับการแข่งขันศึกวันดวนเดือดนี่แหละครับ
ซึ่งเป็นสังเวียนเดือดจริงๆเพราะว่าวันนี้นะครับโอ้โห
ในคู่ที่สามเพิ่งจะจบไปเมื่อสักครู่นี่เอง
ผมนี่หันไปดูเมื่อสักครู่แล้วก็จบซะแล้วพอหันกลับมา
นั่นก็คือการชกกันในรุ่นแคชเวท หกสิบสอง กิโลกรัมนะครับ
ก็คือยอดสนั่นไทยสันน้อยสิทธิ์ยอดทง
ฉายาของเขาก็คือเจ้าไทสันเมืองไทยนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
ไปดูข้างหลังกันหน่อยว่าบรรยากาศสดอย่างนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ

ที่เจอกับนักสู้จากกัมพูชาครับ
นั่นก็คือทางด้านพรศรีจันทร์นะครับ
โอ้โหต่อยที่นี่สนั่นเลยนะครับสำหรับยอดสนั่น
และนี่แหละครับโอ้โห
ไปดูกันหน่อยนะครับว่าคู่แรกเป็นยังไง
เพราะว่าวันนี้นัก นักสู้ของไทยเรานั้นชนะตั้งแต่คู่แรกแล้วก็คู่สองนะครับ
คู่แรกครับคุณผู้ชมครับในการแข่งขันในครั้งนี้
กฤษดาพรศรีชัยนะครับของไทยนี่แหละครับ
พบกับเคฟเฮมเมอร์เลอร์นักสู้จากกัมพูชา
ผลปรากฏว่านักสู้จากไทยครับสามารถเอาชนะไปได้นะครับ
ด้วยการสับสอกแบบรัวจังเข้าไปที่หน้าหลายชุดนะครับ
จนนักสู้จากกัมพูชาไม่ได้ตอบโต้เลยครับ
กรรมการเห็นท่าไม่ดีจึงยุติการชก
แล้วก็ให้ทางด้านกฤษดาครับ
ส่วนคู่สองนี่ก็มันไม่แพ้กันครับ

นักสู้จากเวียดนามไปได้นะครับ
หลังจากที่จัดการเข่าแบบโหดเข้าไปครับ

นักชกไทยนักสู้ไทยยังฟอร์มดีนะครับ
ศิลปะการป้องกันตัวแบบผสมผสาน
ส่วนก่อนที่จะเริ่มการแข่งขันนั้น

ติดตามสีสันได้จากคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อ
ผู้สื่อข่าวกีฬาไทยรัฐทีวีของเราครับ
เหนือจากความมันสะใจในสนาม

ให้แฟนมวยได้ติดตามกันแบบนี้แหละครับ
บรรดาผู้เข้าชมการแข่งขันต่างเดินทาง
มาร่วมซุ้มกิจกรรมที่มีของที่ระลึก

ตุ๊กตามวยและนวมชกมวย
รวมทั้งร่วมถ่ายภาพกับเหล่าสาวสวย
ที่คัดสรรมาเป็นอย่างดีครับ
ก็ที่จริงพวกเราเคยมีโอกาสนะครับ
เพราะว่าเมื่อก่อนผมคิดว่า

พอเราเองได้สัมผัสได้ซ้อมเอง

คุณผู้ชมครับด้านหลังของผมก็คือพรมแดง
เหล่าบรรดาเซเลบริตี้นั้นจะ
เดินทางเข้ามาชมการแข่งขัน

แล้วก็ยังมีสีสันจากดีเจสาวสวยสองท่าน
บนเวทีที่สร้างสีสันให้กับแฟนมวย
ได้ชื่นชมก่อนการแข่งขันครับ

ต่างร่วมโชว์ชุดสวยบนพรมแดง

ซึ่งนับเป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจ
และสร้างให้แฟนตื่นตาตื่นใจครับ
ก่อนจะปิดท้ายที่หนึ่งไฮไลท์สำคัญของงาน
อย่างสาวผู้ชูป้ายบนเวทีหรือริงเกิล

สำหรับการแข่งขันนี้อย่างเต็มตัว

ก็ได้สร้างสีสันให้กับการแข่งขัน

ส่วนความมันในสนามจะเป็นอย่างไรติดตามจากการถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวี วีรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ ศึกสังเวียนเดือดนะครับในตอนนี้ต้องบอกว่าเข้ม
ข้นมากๆยิ่งดึกยิ่งเข้มข้นครับคุณผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นติดตามกันได้นะครับกับทางไทยรัฐทีวีศึกสังเวียนเดือด ONE Championship Kingdom of Champions ไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสดนะครับในช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบสาม

จบข่าวกับศึกสังเวียนเดือดวันแชมเป็นชิป
สนามที่ใหญ่สุดในรอบซีซั่นนี้